คุณผู้ชมคะช่วงนี้มาดูข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงนะคะ

นั่นก็คือคุณอาภัยโรธใจสิงนั่นเองค่ะ
เสียชีวิตอย่างสงบที่บ้านพักเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
แล้วก็มีคนในวงการบันเทิงก็มีการโพสต์อาลัย
โดยในไอจีของคุณปูปริศนากล่ำพินิษฐ์นักแสดงรุ่นใหญ่
ก็มีการโพสต์ภาพขาวดำไว้อาลัยให้กับคุณอาภัยโรธใจสิง
แล้วก็มีเขียนข้อความว่าขอแสดงความเสียใจ
กับการจากไปเมื่อเช้ามืดวันนี้ของอาโรธไพโรธใจสิงห์

ขอให้ดวงวิญญาณของอาไปสู่สุขติพบอันสงบสุข

แล้วก็มีแฟนมีศิลปินดารา
คุณลูกเกดเมธินีคุณเปิ้ลหัทยาน
เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจนะคะ ครับ
นอกจากในไอจีของคุณปูปริศนาแล้วเนี่ย

อาตุ๊กนะฮะคุณตุ๊กดวงตาตุงคมณีครับ

ก็เปิดใจทางโทรศัพท์กับทีมข่าวของเรานะฮะ
บอกว่าเพิ่งรู้ข่าวเมื่อเช้าเหมือนกันตกใจมาก

ยังมีโอกาสไปเยี่ยมคุณอาภัยโรธอยู่เลย
ตอนนั้นแกก็ยิ้มแย้มผูดจาได้

ส่วนตัวเล่นละครกับคุณอาตั้งแต่ตัวเองยังสาวนะครับ
คุณอาเป็น นักแสดงที่น่ารัก
เป็นอาที่น่ารักชอบหยอกชอบแซว
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอาด้วย
แล้วก็ขอให้คุณอาภัยโรธนั้นไปเกิดในพบภูมิที่ดี
ไปฟังเสียงของคุณตุ๊กดวงตาหน่อยครับ
รวิทยาแล้วก็โรงเรียนอำนวยศิลป์พระนครมาหลายปีเลยค่ะ ตอนที่สอนเนี่ยนะคะ
ก็หารายได้พิเศษเล่นดนตรีตอนกลางคืน
แล้วคุณอาไพโรจน์เนี่ยก็เข้าสู่วงการครั้งแรกเลยคือปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
ตอนนั้นเนี่ยรับบทพระเอกค่ะจากเรื่องดวงของคุณอาเปี๊ยกโปสเตอร์
ก็คู่กับคุณวนิดาอมัตยกุลแล้วก็มีนักแสดงประกอบอย่างเอ่อ
คุณสังทองศรีใส โดยชีวิตส่วนตัวของคุณอาภัยโรธเนี่ยนะคะ
สมรสกับนางโชติรสใจสิงห์หรือว่าคุณนกมีบุตรทั้งหมดเนี่ย
เก้า คน แล้วหนึ่งในนั้นก็คือคุณกฤษดาใจสิงห์
ที่เป็นศิลปินเพลงแนวอินดี้ ถ้าเกิดว่าย้อนไปนะคะคุณผู้ชม
เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปีห้าหกคุณอาภัยโรธป่วย
เป็นอำมพลึกซีกซ้ายแล้วก็มีอีกหลายโรคที่รุมเร้า
อย่างความดันโลหิตสูงแล้วก็มีโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงหัวใจแล้วก็ต่อมลูกหมากโต
ทีนี้คุณอาภัยโรธก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก
ตอนนั้นเนี่ยอาการของคุณอาก็ดีขึ้น แล้วหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชม
ในปีเดียวกันวันที่สี่กันยายนปีห้าหกเนี่ยนะคะ
อาการของคุณอาเนี่ยก็ซุดลงอาการตอนนั้นเนี่ย
คุณอามีไข้ขึ้นสูงแล้วก็มีอาการเบื่ออาหาร
รอบนั้นก็ถูกส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลราชวิถี
แล้วพอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย อาการของคุณอาไพโรจน์เนี่ยนะคะ
สุดลงด้วยโรคปอดติดเชื้อทีนี้คนในครอบครัวเนี่ย
ก็มีการขอความช่วยเหลือแล้วมันก็กลายมาเป็นข่าวเป็นคราวอยู่ช่วงหนึ่ง
หลังจากนั้นเนี่ยก็มามีข่าวอีกครั้งเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้น
เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณอาจากไปอย่างสงบด้วยวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี
เท่าที่ทราบกำหนดการเบื้องต้นจากครอบครัวเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยจะมีพิธีรดน้ำศพ
จัดงานศพขึ้นที่วัดลาดพร้าวช่วงสี่โมงเย็นส่วนรายละเอียดต่างๆของการจัดงานศพเนี่ย
เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคุณผู้ชมคะ
ลูกสาวของคุณอาภัยโรธก็คือคุณชัญพัฒน์ใจสิงห์เนี่ยได้โพสต์ภาพของลูกสาวกับคุณพ่อ
แล้วก็เขียนแคปชั่นนะคะลงใน เฟซบุ๊ก บอกว่าหนูรักพ่อมากๆ
เชื่อว่าพ่อรู้สึกถึงความรักนี้อยู่ตลอดพ่อคือทุกอย่างในหัวใจ
หนูเองก็ทำใจไม่ไหวจริงคุณพ่อได้จากไปอย่างสงบ
เมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสี่ ก็คือเมื่อเช้าเช้ามืดที่ผ่านมา
ซึ่งในเฟซบุ๊กนี้เนี่ยนะคะก็มีคนเข้าไปแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอาไพโรจน์ด้วยนะคะ